มีลูกวัวตกไปในน้ำ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว

เรียกคุณตาก็คงไม่ผิดนะเจ็ดสิบห้าปี
ช่วยลูกวัวได้แต่ตัวเองไม่รอดจมน้ำเสียชีวิตครับ
เหตุเกิดที่บริเวณครองอีสานเขียวนะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้านรกฟ้าตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ตำรวจพร้อมหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดบัวใหญ่
หน่วยประดาน้ำรื่นจิตอาสา
ร่วมกันออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ตรงครองอีสานเขียวเนี่ยช่วงที่เป็นฝ่ายน้ำล้น
มีไว้สำหรับเป็นทางข้ามระหว่างหมู่บ้าน

รวมทั้งเป็นที่เก็บน้ำสำหรับเอาไว้ใช้หน้าแรงด้วยนะครับ
ก็มีมวลน้ำไหลมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ขุ่นมัวด้วย

ผู้เสียหายก็คือในตาทัพเจริญอายุเจ็ดสิบห้าปี
บอกว่าเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยไปต้อนฝูงวัวออกไปเลี้ยงที่ทุ่งนาตามปกติ
คือกระทำทุกวันแหละนะครับ

เนื่องจากมีฝนตกกระหน่ำมาในพื้นที่แทบจะทั้งวันทั้งคืน
ทำให้ในตาไม่ทันระวังตัว
แล้วก็มีลูกวัวเนี่ยมันทนทานแรงน้ำไม่ไหวไง

ด้วยความตกใจนายตาก็กระโดดลงไปช่วยลูกวัวครับ
ดันดันดันลูกวัวขึ้นมาปลอดภัยสำเร็จ
แต่ตัวเองอะสิหายไปเลย

เวลาผ่านไปชาวบ้านเอ๊ะทำไมนายตาไม่อยู่กับฝูงวัวล่ะ
พอเดินไปดูริมน้ำมีเสื้อผ้าของในตาอยู่รู้เลยว่าน่าจะเป็นเหตุร้ายเกิดขึ้น
แล้วก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่ไปช่วยค้นหาผู้สูญหายนะครับ
ก็ดำน้ำค้นหากันอยู่สักสองชั่วโมงท่ามกลางน้ำที่มันไหลเชี่ยวมากขุ่นมาก
ก็พบร่างของในตาอยู่กับกอต้นทูบใต้น้ำครับ
เสียชีวิตแล้วนะฮะกู้ภัยก็นำศพขึ้นมาส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลบัวใหญ่แล้วก็ให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ